ไม่ยอมให้ความร่วมมือในการรักษานะคะ

สาวประเภทสองที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งอันทะ
ตอนนี้เข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะคะ
จนมีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ

พร้อมทั้งมีการโพสต์ข้อความให้กำลังใจ
รวมถึงมีการทราบข้อมูลจากแอดมินเพจด้วยนะคะ
เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวได้มีการเดินทางไปที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
แผนกศัลยกรรมระบบปัสสาวะ
พบกับนางทองผัดแสงหม้อ
โดยคุณแม่เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐว่า
บอกว่าพ่อของแพนเค้กเสียชีวิตไปนานแล้ว
ตัวเองมีลูกคนเดียวนั่นก็คือเน่ง
หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของแพนเค้กนี่แหละค่ะ

น่าจะเกิดจากสาเหตุที่แพนเค้ก
แต๊บอวัยวะเพศอยู่ตลอดเวลา
นั่นก็คือการเอาสิ่งต่างเนี่ยนะคะ
รัดอวัยวะเพศไว้นั่นเอง
รวมถึงมีการอั้นฉี่บ่อย

แนนเค้กก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับหมอ

แม่ถามก็ไม่ยอมบอกว่าทำไม

เอาแต่เงียบนอนซึมอย่างเดียว
และมีอาการเหนื่อยอ่อนแรงด้วยนะคะเพราะว่าไม่ยอมกินข้าว
แต่ช่วงประมาณ สองถึงสาม วันก่อนเพื่อนสนิทของแพนเค้กได้เข้ามาหา
แล้วก็มีการป้อนข้าวต้มแพนเค้กก็มีอาการร่าเริงขึ้น
ทานข้าวพอเพื่อนกลับไปก็ไม่ยอมทานอะไร
แม่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรตอนนี้รู้สึกเครียดมาก
อยากให้ลูกรับประทานอาหาร
ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเดิมทีเดียว
คุณผู้ชมค่ะทีมแพทย์ที่รักษาแพนเค้กเนี่ยนะคะ
ก็จะแถลงอาการอย่างเป็นทางการ
แต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาทางญาติไม่ยอมให้เปิดเผยข้อมูลอาการ
ก็เลยทำให้การแถลงข่าวนั้นต้องถูกยกเลิกไปค่ะ